สสก้าวไกลนะฮะบางนาพระโขนงนะคุณโตโต้ปิยรัตน์เนี่ยนะครับออกมาแฉบอกว่ามันมีตลาดนัดเถื่อนนะฮะแฝงบ่อนการพนันอยู่ตรงแถวบางนาครับ
และมีประชาชนเนี่ยสูญเงินนับแสนแจ้งหลายหน่วยงานรัฐตรวจสอบแต่ว่าเรื่องไม่คืบหน้านะฮะ

คือเนี่ยเป็นคลิปที่ทางคุณโตโต้นะครับสสกรุงเทพก้าวไกลเนี่ยเอามาเปิดเผย
หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน

แต่ว่ามีการแฝงบ่อนการพนันอยู่ในพื้นที่ครับ
หลอกลวงประชาชนแจ้งไปยังหลายหน่วยงานรัฐ

ในคลิปนะครับก็จะเห็นเนี่ยมีคนเล่นการพนันกัน
วางเงินเดิมพันกันแบบคึกคักนะครับ
ก็อาศัยสักประมาณเขาบอกสิบวันต่อเดือนนะนะฮะอาศัยวันสำคัญสำคัญนะครับ
ตัวเองเคยพูดตั้งคำถามในสภาปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ
เรื่องการจัดให้มีตลาดนัดที่แฝงด้วยกิจกรรมนี่แหละ
มีการพนันหลอกล่อโดยใช้หน้าม้าครับมาหวานล้อมให้ประชาชนเล่น
แล้วก็เสียเงินหลายคนก็เสียไปหลักแสนนะครับมีหนี้มีสินกันเยอะแยะมากมาย
แจ้งหน่วยงานรัฐมาสามแห่งแล้วครับก็คือหนึ่งก็คือไปสนบางนาก่อน
ไปสำนักงานเขตบางนาด้วยครับในฐานะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
ผู้ออกใบอนุญาตให้มีการตั้งตลาดนัดนะฮะ
คือตลาดนัดเนี่ยนะครับได้รับใบอนุญาตมาก็จริงนะฮะ
แต่ว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ก็มีการตั้งคำถามนะ
โดยทราบว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ออกใบอนุญาตครับ
ออกเพียงใบเปรียบเทียบปรับแค่วันละห้าร้อยบาท
แต่ไม่มีการตอบรับกลับมานะครับนี่เป็นข้อมูลล่าสุดที่ได้
เมื่อวานนี้ครับตัวเองต้องไปตั้งโต๊ะอยู่ที่หน้าตลาดครับ
ประกาศเตือนประชาชนนี่แหละมันมีคลิปนี้ออกมาเมื่อวานนี้
ให้ระมัดระวังครับรวมทั้งได้พาประชาชนที่เดือดร้อน
ไปแจ้งความด้วยนะฮะเดี๋ยวไปฟังหน่อยฮะ ปล่อยให้มีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยสสสกไม่รู้เรื่องเลย แต่ประชาชนไปด่าสสแล้วว่าสส
ไม่รู้เรื่อง แล้วไม่ต้องมายัดเงินผม ผมรวยแล้วไม่ต้องมายัดเงินผม ผมมีตังค์
เมื่อวานสามแสนสองเหมือนผมโดนป้ายยา
เกี่ยวข้องกับคนมีอิทธิพลคนมีสีครับมีอำนาจ
ตั้งคำถามถึงสำนักงานเขตบางนาด้วย
ว่าจะปล่อยให้มีการตั้งตลาดนัดแบบนี้อยู่ไหม
ถ้าตลาดนัดยังมีอยู่จะมีกิจกรรมแอบแฝงการพนันอีกหรือไม่
ซึ่งล่าสุดโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
พูดถึงเรื่องนี้โดยบอกว่าตำรวจนั้นเปิดรับเรื่องร้องเรียนครับ
ให้ข้อมูลแจ้งเบาะแสได้ตลอดนะครับเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะหรือว่าหนึ่งห้าเก้าเก้าเนี่ยโทรไปได้เลย
ถ้าพบการกระทำความผิดก็ไม่มีการละเว้นนะครับ
เนี่ยล่าสุดนะเป็นแบบนี้เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะครับ